มาต่อที่ข่าวนี้ค่ะข่าวนี้อูอยากอ่านมากเลย
นี่ต้องบอกว่านักข่าวของเราเขียนสคริปต์มาแบบนี้

มีประเด็นเตียงหักรักร้าวเขย่าวงการบันเทิงอีกแล้วเนี่ย
ครั้งนี้ค่ะเป็นคู่ของเน็ตไอดอลทัพทิมมาริกาและปลื้มสุรบทนั่นเอง
ที่ล่าสุดส่อเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยนะคะว่า
เหมือนจะแยกทางกันแล้วจริงค่ะ
ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยทำงานกันหนักเลยทีเดียวนะครับ

เปิดกระทู้ประเด็นถามถึงความสัมพันธ์ของคู่รักขวัญใจวัยรุ่น

แต่ตอนนี้นะคะต้องขออีกหลายคำเลยแหละค่ะ
เพราะว่าสอกเขาแล้วนะคะว่าคู่นี้ไปไม่รอด
แต่งงานกันไปเมื่อปีสองพันสิบสองถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่ปีเอง

ก็ไปส่องไอจีมาแหละทัพทีมออฟฟิเชียล

ซื้อบ้านทำไมก็มีบ้านอยู่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?
หลายคนก็เลยสงสัยว่าแหมมาซื้อบ้านใหม่ตอนนี้

มีแฟนคลับเข้ามาถามคอมเมนต์มากมายเลยว่า
พี่ทัพทิมพี่ทัพทิมถามจริงเลิกกับพี่ปลื้มแล้วเหรอ

ปลื้มหายไปไหนช่วงนี้ไม่มีการทักทายแฟนคลับ
รวมไปถึงไม่มีการอัพภาพด้วยนะคะ
ก็ตอบเจ้าตัวเนี่ยก็กลับมาตอบสั้นบอกว่า

ชาวเน็ตยังไม่พอใจกับคำตอบพี่มิ้ว
ดิฉันชอบชาวเน็ตยังคงขีดเส้นใต้

โดยรูปถ่ายล่าสุดก็คือรูปที่ทั้งคู่ควงกันไปร่วมงานแต่งงานรุ่นพี่
เมื่อหกสัปดาห์ที่แล้วเอานับวันกันเอาเอง
ไม่ลงรูปเหมือนกันไม่ลงรูปคู่กับทัพทิมแปดสัปดาห์แล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดก็มีการโพสต์ข้อความแรงด้วยนะคะปลายปีที่แล้วคุณแม่ของคุณปลื้มค่ะ
เลี้ยงหมาซะดีกว่าเลี้ยงคนอ้าวอ้าวสงสัยสิชาวเน็ตเอาอีกแล้วชาวเน็ตแม่
หลังนะคะคุณแม่ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้หมายถึงลูกสะพ้ายอย่างสาวทัพทิม
แต่พอปลื้มมากดยกเลิกติดตามทุกคนรวมไปถึงภรรยาสาวคนสวยด้วย
ก็เลี่ยงไม่ได้ไงทุกอย่างตอนนี้เชื่อมโยงกันไปหมดเลย
เดี๋ยวพี่มิ้วหายใจหายคอก่อนนะคะยังไม่หมดค่ะล่าสุดนะคะ
อะนี่ในวงเล็บเนี่ยดูนามสกุลที่ดูนามสกุลสิ ทับทิมมัลลิกาจงวัฒนา
ก่อนหน้านี้หลีกภัยนี่ตอนนี้ไม่หลีกแล้วหลีกไปไกลแล้วตอนนี้
เป็นจงวัฒนาเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิมนั่นเอง

นิทานเรื่องนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ

คนที่ประติดประต่อเรื่องจนเป็นเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
ต้องบอกเลยว่าคุณเชอรี่ก็เก่งไม่แพ้กันนะ